มาเรื่องดราม่าบ้างดีกว่าดราม่าของการตักบาทออนไลน์
จะเห็นว่าเป็นบริการใหม่นะบางคนมองว่าเป็นช่องทางที่ให้คนที่ไม่สะดวกใช่
ไม่สะดวกจะไปตักบาทเองหรือบางคนอยู่ต่างประเทศเนี่ย
โอนเงินมาแล้วก็ให้คนที่อยู่ตรงนั้น ใส่บาทให้กับพระ
ก็ถือว่าเราได้บุญแล้วแต่เรื่องนี้มันก็มีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมว่า

ในแอป TikTok คนมาโพสต์ไว้ เกิดขึ้นที่ตลาดบางค้องตำบลปากน้ำสมุทรปราการนี่แหละ ชาวเน็ตวิจารณ์ เอ๊ะตักบาตรแบบนี้อ้าวพระก็ไม่ไปบิณฑบาตที่อื่นนะสิ ก็ จะประจำอยู่ตรงนี้สิ บางคนสงสัยว่า หรือเจ้าของร้านร่วมมือกับพระเพื่อผลประโยชน์หรือไม่อย่างไร อันนี้เขาสงสัยนะ เจ้า คุณพรเพ็ญหนึ่งชุดพร้อม ดอกไม้ค่ะ คุณล ติกรดอน ทวิน ค่ะ หนึ่งชุดจ้า เออคุณพรเพ็ญหนึ่งชุดพร้อม ดอกไม้
ของร้านขายข้าวแกงเฮียโกครับชื่อคุณวรพงศ์อายุสี่สิบห้าปี
ชี้แจงว่าร้านเนี่ยจะเปิดไลฟ์ตอนตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า
ก็ช่วงเวลาใส่บาทพอดีเลย ลูกค้าคนไหนสนใจจะใส่บาท
ก็แจ้งชื่อมาแจ้งนามสกุลมาแล้วก็โอนเงินค่าของมาให้
หลังจากนั้นเขาจะจัดชุดอาหารใส่บาทพระสงฆ
เดินบินทบาทผ่านหน้าร้านครับพอพระให้พรก็ถือว่า
ลูกค้าที่โอนเงินมาก็ได้รับพรไปด้วย
พี่วรพงศ์ยืนยันว่าไม่ได้นิมนต์พระมายืนปักหลักรับบาท
ตามที่หลายคนตั้งคำถามนะเขามองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดี
เขาเนี่ยเหมือนเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นครับ
ไปฟังพี่วรพงษ์หน่อยฮะ ถ้าเราเป็นสะพานบุญและทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์เขาก็เห็นในหน้าไลฟ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เขาเหล่านั้นที่ไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ด้วยการทำบุญคนไทยเชื้อสายพุทธนะครับทำบุญเป็นหลักนะครับ
นั้นแล้วแนวคิดอันเนี้ยผมคิดเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับแล้วผมก็ทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์ คุณผู้ชมฟังข่าวนี้อยากจะให้มาแสดงความเห็นกันหน่อยคิดว่า มันเป็นจริงอย่างที่ ค่ะ
เขาเป็นห่วงไหมว่าถ้าเกิดว่าร้านเนี้ย นิมนต์พระมาปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วก็ไลฟ์ไปรับโอนเงินมาแล้วก็ใส่บาตรให้ไปเอ๊ะแล้วพระท่านจะไม่ได้ไปบิณฑบาตที่อื่นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหกโมงครึ่งเจ็ดโมงก็ต้องกลับวัดแล้วอะ เรื่องนี้ครับต้องขอความเห็นจากพระพยอมซะหน่อย พระราชธรรม นิเทศ ครับหเออเออ ท่าน ว่าไง รือพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ก็บอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปโยม

สำหรับคนที่ออกมาทำบุญตักบาทไม่ได้
แต่จิตเป็นกุศลอย่างผู้ป่วยติดเตียง
การได้ชมได้รับพรผ่านทางออนไลน์

แต่จะไม่เหมาะสมหากทางร้านเนี่ย

ควรจะให้พระรูปอื่นได้เข้ามาบินทบาท

หรือว่าโลกติเตียนว่ามีการผูกขาด
เอาได้ครับอันนี้เป็นความเห็นจากพระพยอม คืออย่างนั้นก็

ของคนที่ขายอาหารใส่บาท
แล้วก็พระท่านด้วยเนาะ เออใช่ฮะ